ร้านข้าวต้มเจอบินค่าน้ำเกือบครึ่งแสน

ชื่อว่าคุณบุญเลยลักษณ์ครับอายุหกสิบเอ็ดปี
ร้านข้าวต้มพี่แกชื่อว่าร้านสังกษี
อยู่บนถนนบ่อสร้างตะบนต้นเป่าอำเภอสรรกำแพงที่เชียงใหม่
นี่เขาเอาใบแจ้งค่าน้ำมาให้ดูเลยฮะ

ว่าใบแจ้งค่าน้ำเมื่อวันที่สิบเจ็ดมิถุนาที่ผ่านมา
รวมยอดค้างชำระในเดือนพฤษภาและมิถุนาปีนี้
ปีหกห้าเนี่ยรวมจำนวน สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบเก้า บาท
โดยมีกำหนดให้ไปชำระค่าน้ำภายใน ยี่สิบเจ็ด มิถุนา

จะโดนตัดน้ำวันที่สองกรกฎาคม
แต่ปรากฏว่าช่วงเย็นวันที่สิบเจ็ดมิถุนานี่แหละ
เจ้าหน้าที่มาตัดมิเตอร์น้ำเลยครับ
ทั้งทั้งที่ยังไม่เลยกำหนดชำระตามใบแจ้งหนี้เลยอะ กำลังจะถามพอดีเลย

เออเขาก็ตกใจนะตกใจและแปลกใจมาก
เพราะว่าพอไปดูรายละเอียดการใช้น้ำ
เอ๊การใช้น้ำในใบแจ้ง
มันมีปริมาณที่สูงเกินจริงไปมากเลยครับ
พี่บุญเลยรักก็เลยคาดว่าน่าจะมีการอ่านตัวเลข

มียอดสูงถึงกว่า สองหมื่นสี่พันสามร้อย บาท
แล้วเดือนก่อนหน้านั้นก็มียอดอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท
รวมกันก็เกือบห้าหมื่นครับ
อีกอย่างนั้นการใช้น้ำก็น่าจะมีปัญหาจุดรั่วไหล

ใช้น้ำแล้วก็จ่ายค่าน้ำเฉลี่ยต่อเดือน
มันก็แค่หกร้อยเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเอง
ทำไมจู่สองเดือนที่ผ่านมามันสองหมื่นอัพเลยอะเนี่ย
ที่สำคัญครับครอบครัวพี่เขาติดโควิดกันทั้งบ้าน
ก็เลยปิดร้านไปนานกว่าครึ่งเดือนแล้วนะ
ช่วงที่ปิดก็ไม่ได้มีการใช้น้ำสักหยดเลย
แต่จู่จู่บินค่าน้ำที่เรียกเก็บมาเนี่ย
มันพุ่งสูงปรี๊ดเลยผิดปกติมาก
แล้วก็มาโดนตัดมิเตอร์น้ำซ้ำไปอีก

ต้องไปขอต่อน้ำจากร้านที่อยู่ติดติดกันนั่นน่ะ

จะได้ใช้ล้างจานล้างชามแก้ปัญหาไปเฉพาะหน้า
พี่เขาก็เลยอยากจะวิงวอนผ่านสื่อ

มาตรวจสอบข้อได้จริงให้กระจ่างด้วยนะครับ
โอ้โหยอดค้างชำระเกือบห้าหมื่น